สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่
ให้เยอะครับ ค่ะทุกวันค่ะ เดี๋ยวนี้สุภาพ สุภาพครับ
เคารพธงชาตินะคะสามารถที่จะไลน์มา

ดเลยก็ได้นะคะใน Facebook คล่องแคล่วนะคล่องแคล่วหน้าปลาบปลื้มมากค่ะ พี่ อ้าวมา แล้วค่ะเราจะ ดูว่าเราจะดูก่อนที่เราจะเสนอ ข่าวแรก ถูกต้อง มีรีรันด้วยนะฮะ รายการเรา มีรีรันด้วยครับผมมี รีรันด้วย ตอนเที่ยง คืนค่ะให้รู้สบ้าง รอ รอคือรีรันเหรอ เลว มาก

ใช่ไหม นี่มาแล้วนี่ไงนี่ไงส่งมาแล้ว ไม่มี
ชื่อ หยีหรือยีนี่คุณยีคุณเป็นคนแรก

เป็นเรื่องเล่าในหลวงอย่างแน่นอน ทุกวันที่เราจะต้องจัดการ เรื่องนี้ก่อน
ให้คุณผู้ชมได้ฟังนะฮะเรื่องราวดีๆนะในอดีต วันนี้

ขอบคุณมาก

นะคะก็เป็นร่ามภาษามารยูประจำพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดช
เล่าว่าเมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณที่เกิดน้ำท่วม
ในพื้นที่ต่างบ่อยครั้งพร้อมพระราชทานแนวพระราชดำริ
การป้องกันและก็แก้ไขน้ำท่วมแก่ประชาชนอยู่เสมอ
ซึ่งในพื้นที่ที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเนี่ยนะฮะ
ก็คือตำบลภูเขาทองอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาส
แต่ว่าเส้นทางที่พระองค์เสด็จเกิดน้ำท่วมจนสะพานขาด
เนื่องจากฝนตกหนักต่อเนื่องมาตลอดทั้งคืน
จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่สามารถจะทำได้
จะไปทางอื่นก็ไม่มีทางด้วยนะคะ
ในที่สุดทหารก็กราบทูลให้พระองค์เสด็จกลับตำหนัก
แต่ว่าพระเจ้าอยู่หัวก็รับสั่งว่า
วิทยุไปถามซิว่าที่ภูเขาทองมีประชาชนมาหรือยัง
ช่วงเวลานั้นก็ประมาณสักสิบโมงเช้านะฮะ

ราศดรมารอพระเจ้าอยู่หัวเต็มพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้ว
ท่านก็รับสั่งว่าอย่างนั้นก็ต้องไป
ในเมื่อประชาชนรอเราอยู่อย่างไรเราก็ต้องไป
พร้อมรับสั่งว่าใครที่กล้าไปใครที่ไม่กล้าไปก็กลับ

สักพักหนึ่งสมเด็จพระนางเจ้าก็ส่งวิทยุมาถึงท่านผู้หญิงท่านหนึ่ง
ที่นั่งอยู่บนรถคันเดียวกับท่านดิหลก
ท่านก็รับสั่งว่าพี่หญิงพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าให้รถของพี่หญิงเนี่ยลงนำหน้าก่อน
ท่านผู้หญิงก็หันมากับผมนะหันมาที่ผมแล้วก็มาถามกับคุณดิลก
คุณกล้าไหมเนี่ยได้ยินไหมว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านรับสั่ง
ผมก็ตอบท่านผู้หญิงไปว่าได้ยินครับ กลัวครับ
แต่อย่างไรเราก็ต้องไป
ผมขอใช้คำว่ารถดำน้ำ
เพราะว่าหัวของหัวรถของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะฮะจมลงไปในน้ำเลย
แต่สุดท้ายก็ข้ามไปฝั่งนั้นได้ด้วยดี
ส่วนรถเล็กก็ไม่สามารถที่จะไปได้ต้องจอดรอ
ผมนับถือพระหทัยของพระองค์ท่านจริงๆ
เป็นรูปสองที่เราเคยเห็นคุ้นตาใช่ไหม
หัวรถเลย เพราะว่าประชาชนมารอ
ประชาชนมารอตั้งแต่เช้ามืด พระองค์ท่านก็
นะฮะแบบ ใจจริงๆนะ
แต่คุณดิหลกก็พูดตรงนะกลัวครับแต่ไปครับ

รถก็แบบว่าเครื่องมันจมลงไปอยู่ในน้ำแล้วยังวิ่งได้อะ
รถรถรุ่นนั้นที่สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
แต่รถเล็กไม่ได้รถเล็กไม่ได้
มาดูเรื่องจัดระเบียบสนามหลวง นี่นะคะอยู่หน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะ
นี้ค่ะรื้อค่ะรื้อจะรื้อด้วยนะคะนี่ค่ะ ครับ
เขาจะจัดระบบเซฟตี้รอรับคนสักการะซึ่งตอนนี้มีมากมายนะฮะนี่นะฮะ
ก็กองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะแล้วก็ร่วมมือกับกทม.
โดยพื้นที่โดยรอบทั้งสนามหลวงแล้วก็รอบๆสนามหลวงเนี่ยนะคะยาวไปถึงลาน

หรือท่อระบายน้ำหาสิ่งผิดกฎหมายพร้อมตรวจระบบไฟฟ้าประปาและโทรศัพท์
และกล้องวงจรปิดให้ใช้งานได้ทั้งหมด
แล้วก็จะกำจัด สัตว์พาหะเชื้อโรคด้วยเอาจริงจังมากเลยนะคะ
โดยพลตำรวจโทอำนวยนิมโนรองผู้ว่ากอทม.
กล่าวว่าในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา สามทุ่มครึ่ง
จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดไม่ใช่เท่านั้นนะคะ
จะมีคนอื่นด้วยซึ่งจะเป็นจิตอาสาต่างเนี่ยนะคะ
จะร่วมกันทำความสะอาดโดยนำเครื่องฉีดฉีดน้ำเนี่ยน้ำหนัก
เขาเรียกว่าเครื่องมือหนักฉีดน้ำทำความสะอาดท่อระบายน้ำ
และวันที่หนึ่งธันวาจะร่วมทำกิจกรรมนี้
ประชาชนที่เป็นจิตอาสาก็จะมาร่วมด้วยนะฮะ
ได้พูดคุยกับหน่วยงานราชการที่อยู่โดยรอบและจิตอาสาที่เปิดเต็นท์โดยรอบสนามหลวง

เบื้องต้นมีที่จะมาร่วมกันก็คือมีอาสาสมัครมีเจ้าหน้าที่กรทม
มีกองทัพภาคที่หนึ่งและภาคเอกชนรวมแล้วกว่า สามพัน คน
เพื่อรองรับประชาชนที่จะมาถวายสักการะพระบรมศพในวันที่สามธันวานี้เป็นต้นไปค่ะ
ส่วนคุณทวีศักดิ์เลิศประพันธ์รองผู้ว่ากรทมอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเนี่ยจะมีครบทุกเขต
และมีสำนักสิ่งแวดล้อมเป็นแม่งานหลักรวมทั้งภาคอื่นด้วย
ซึ่งจะช่วยเหลือนำความถนัดอย่างกรมอนามัยอย่างเงี้ยสำนักอนามัยของกทม.
เขาก็จะดูเรื่องสัตว์ที่เป็นภาหะซึ่งซึ่งมันจะอยู่ตามท่อเลยนะฮะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้ทางกรทมต้องการทำความสะอาดและ
ตรวจสอบความปลอดภัยทั้งระบบโดยช่วงสามทุ่มครึ่งของวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะคะจะรื้อท่อระบายน้ำรอบสนามหลวงทั้งชั้นนอกและชั้นใน
โอ้โหใหญ่เลยนะเพื่อล้างและทำความสะอาดและหาสิ่งผิดกฎหมายรวมทั้งอาวุธที่อาจจะมีการซุกซ่อนไว้
ประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงก็จะมีเรื่องไข้หวัดใหญ่ด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่พบโรคระบาดอะไรนะคะ
เพื่อจะให้การป้องกันนั้นได้ผลดียิ่งขึ้น

อาสาสมัครจิตอาสาของเรานี่เยอะจริง

เรื่องนี้บ้างนะครับเป็นเรื่องที่เรียกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในกระแสมากนะครับ
เป็นเรื่องของ กรณีลูกในพลนะฮะ ถูกรุมกระทืบนะครับที่มาลินสกายนะครับ
แล้วก็ตอนแรกก็มีการสันนิษฐานกันนะฮะว่าเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
จากกรณีที่ นักแสดงหรือดาราเนี่ยเป็นคนสั่งแต่ตอนนี้เรื่องก็ได้มีการออกมา ชี้ชัดกันแล้ว
ซึ่งเป็นลูกของพลตรีวิทยานะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด นะครับ
เชียงใหม่นะครับหลังเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะเข้าห้องน้ำ

ภายหลังนะฮะทางดาราสาวอุ้มลักษณะนะครับ
ก็ได้มีการออกมาชี้แจงนะครับว่า
เรื่องนี้เนี่ยดาราไม่เกี่ยวนะครับ
รวมถึงบอลกฤษณะแฟนนุ่มเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเจ้าของผับนะฮะ
ขณะที่ทางด้านของพลตรีวิทยาเนี่ยนะครับ
คุณพ่อของน้องเจมส์นะฮะ
ก็ยืนยันนะบอกจะเอาเรื่องถึงที่สุดไม่ขอยอมความเด็ดขาดนะครับใครทำผิดต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดวอนตำรวจนะครับสอบถึงต้นเหตุด้วยว่าทำไมดาราชายเนี่ย ไปทำอะไรในห้องน้ำถึงได้นานนานขนาดนั้น
ต้องให้กาดมายืนคุมนะครับห้ามคนอื่นเข้าไปใช้บริการ
ขณะที่ผู้เสียหายนะครับคุณหมอก็ขอเลื่อนให้สอบปากคำไปก่อน

ขณะที่คนไหนฮะ อ่าใช่ใช่นะฮะ คนนี้
อันนี้คือตัวน้องเจมส์นะครับ
ขณะที่นางสาวพดุมาตรนะฮะอุดมขันติกุลนะฮะ
เลขานุการของโครงการตลาดมารินพาซ่า
ก็ได้มีการนำกระเช้านะฮะเข้ามาเยี่ยมอาการคนเจ็บนะครับ
พร้อมบอกว่าเจ้าของโครงการนี้นะคือนายธานินเนี่ยนะครับ
ทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วขณะนี้อยู่ที่ฮ่องกง
ได้มอบหมายให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนนำกระเช้าเนี่ยนะครับ
เข้ามาเยี่ยมนะฮะแล้วก็แสดงความเสียใจนะฮะ
ส่วนร้านมาลินสกายสถานที่เกิดเหตุที่เป็นผู้เช่าเนี่ยนะครับ
เป็นผู้เช่าพื้นที่กับโครงการนี้นะฮะแบบปีต่อปี
เจ้าของร้านนะฮะทำสัญญาเช่าเป็นร้านอาหาร
แต่เมื่อมีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้น
ได้ยกเลิกสัญญาเช่าไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา

ด้านคดีความต่างๆก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
เนี่ยนะฮะก็คือทางคุณอุ้มเองก็ได้มีการออกมามาแถลงข่าวนะครับ
ก็ได้มีการบอกนะครับว่าจริงจริงแล้วเนี่ยเอ่อ
วันนั้นเนี่ยคือคุณอุ้มเองกับคุณโบเองเนี่ยนะฮะ
อยู่ในสถานที่เกิดเหตุแต่ไม่เห็น ไม่เห็นเหตุการณ์ ไม่เห็นเหตุการณ์
เพราะว่าเหมือนกับโต๊ะที่มีเรื่องอยู่เนี่ยถัดไปทางนู้น
แต่แกก็นั่งอยู่อีกมุมหนึ่ง นะฮะ
แล้วที่ว่าไม่ใช่เจ้าของตกลงยังไงที่คุณบอกสัญญาไปแล้ว
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าทางมีบุคคลท่านหนึ่งออกมายืนยันว่า
ทางคุณบอลเนี่ยนะฮะไม่ได้เป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้
แต่ก็มีอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าอ้าวแล้วเมื่อก่อนทำไมถึงได้มีคลิปออกมา
หรือได้มีการพูดคุยกันว่าคุณคุณบอลเนี่ยเป็นเจ้าของจากปากคุณบอลเอง
คือตอนนี้ก็เลยคนก็เลยงงกันไปใหญ่ ก็เดี๋ยวต้องรอทางคุณบอลเองออกมาพูดเองนะฮะ
แต่ว่าคุณอุ้มออกมาแถลงในฐานะแฟนคุณบอล
คือไม่เขาออกมาแถลงในมุมของนักแสดง
ว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาอยู่ในเหตุการณ์นั่งอยู่กับมากับมิว
ว่าเรื่องนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับทีมนักแสดงเลยนักแสดงไม่รู้เรื่องเลย นะฮะ
ส่วนเรื่องของคุณบอลเนี่ยก็อาจจะต้องให้คุณบอลมาสัมภาษณ์อีกมุมหนึ่งนะครับ
ก็คงจะต้องมีการแถลงข่าวต่อไปว่ายังไงนะฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางตำรวจเองได้มีการออกหมายเรียกคุณบอลกฤษณะแล้วนะครับ
รวมทั้งคุณอุ้มคุณโบรวมถึงดาราที่อยู่ในมาเลสกายในคืนนั้นด้วย นะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบแปดนะฮะ
ที่สพช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ก็ทางทางตำรวจเอกสรายุทธ์นะฮะ
ซึ่งเป็นผู้บัญชาการอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ
เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าวนะครับ
บอกว่าขณะนี้การสืบสวนคืบหน้าไปมากนะฮะ

หลังจากนั้นจะได้มีการเรียกนะฮะ

หรือคุณบอลนะฮะแฟนของคุณอุ้มลักษณะนะครับ
สอบสวนในฐานะที่มีส่วนร่วมในการกระทำผิด

ได้สั่งตำรวจสืบสวนออกไปติดตามหาตัวคุณบอล
แล้วก็ติดตามหาเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิด

ซึ่งในคลิปนั้นนะฮะทุกคนก็จับจ้องไปนะครับว่า
นั่นไงข้างหลังนั่นมีกล้องวงจรปิดอยู่
แต่ทำไมพอมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยกล้องนี้มันหายไป ก็บอกว่าไม่ไม่ได้บอกกล้องเสียบอกมันหายไปเลย ใช่ว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าเขาบอกอย่างนี้
เจ้าของร้านมีการออกมาบอกว่ากล้องเนี่ยเสียไปร่วมนานสองเดือนแล้วนะฮะซึ่งกล้องตัวดังกล่าวเนี่ยน่าจะบันทึกภาพขณะที่ลูกชายของนายพลท่านนี้

ตามเนื้อข่าวที่บอกมาแบบนี้นะฮะแต่ในความเป็นจริงยังไง
ต้องรอฝั่งเขาออกมาพูดกันจะได้ชัดเจน

ที่ออกมาแถลงว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้อง

แต่พอถึงวันเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
นะฮะเขาบอกไอ้กล้องสองตัวนี้มันหายไปไม่รู้ใครออกไป
ตรงนี้มันส่องไปที่หน้าห้องน้ำที่มีเรื่อง ฮะอ้าวดิฉันเข้าใจผิดอ๋อ มาเกิดข้างหน้าเลยที่ว่า กัน มันเรื่องไม่ได้เกิดที่ห้องน้ำคุณเหมียว เรื่องไม่ได้เกิดที่ห้องน้ำ ใช่คือ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
นะฮะตามข่าวเนี่ยคือว่าตัวน้องน้องเจมส์เนี่ย
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปนะฮะก็เลยไปต้องไปเข้าห้องน้ำหญิงแทน
หลังจากนั้นก็ได้กลับ พอกลับมา ก็เดินกลับมาตั้งที่โต๊ะตัวเอง

เพราะว่าเขาเนี่ยแบบเหมือนแบบเป็นลูกค้าเหมือนกัน

คือคือมาเกิดเรื่องที่ที่บริเวณโต๊ะอาหารไม่ได้นั่ง

วงของกล้องที่เขาฉายให้ดูนี่

ตัวที่หน้าเวทีหันออกมาทางคนนั่ง
เดี๋ยวลองติดตามคุณจอมขวัญนะฮะกับฐานตรงๆนะครับวันนี้เพราะว่าคุณจอมขวัญเนี่ยได้มีการเดินทางไปที่เชียงใหม่นะฮะไปสัมภาษณ์ทางคุณพ่อคุณแม่ของ
เสียหายมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ที่เรายังไม่เจอเลยก็คือคุณบอล

ผมเชื่อว่าก็น่าจะมีการออกมาพูดคุยกันว่ายังไง
นะครับแต่วันนี้ลองไปฟังในมุมของคุณแม่

อ่าฮะก็เดี๋ยวรอรอดูต่อไปนะครับ

ช่วงหน้ามาดูเรื่องหวานบ้างนะฮะไปหวาน

คุณก้อยไปด้วย เออมารินไม่ไปวันสุดท้ายเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดคืนวันอะไร เพราะคืน แล้วยังไง
วันศุกร์เนี่ยก้อยมิวไปกินสเต็กกับก้อย ไม่แต่ทีเนี้ยพอเขามีเรื่องกันอะวันนั้นอะ

ก็ถ่ายละครปกติตื่นเช้าเพราะว่าละครเรื่องนี้นัดหกโมงเช้า
ถ้าไปเที่ยวกันแบบสำเลเทเมาเนี่ยตื่นไม่ไหวหรอก

พี่ม้าไปบ้างไหมธรรมดาไปเที่ยวกับเด็กบ้างไหม

รุ่นสุดท้ายที่เที่ยวคือลิมปิง
ไม่ฮะ ไม่อย่างเวลาไปอย่างเงี้ย โบราณมาก

เวลาไปอย่างนี้นะเราก็ไปกินข้าวนะเสร็จแล้วเราก็แยกตัวกลับ

เฮือนเพลที่คุณกินลาบเหนือไม่เป็น

เนี่ยพาไปพาไปกินอาหารเหนือนะ

แพทย์เนี่ยความที่มันตัวผอมคุณหนุ่ม

เพราะว่าตัวคนยิงท้องแค่นี้มันยังไม่เห็นเยอะขนาดนี้

เอ๊ะทำไมเบนเขา ตาดำย้าย ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ มันพุ่ง โล

ซึ่งเรสซิ่งจะมาเป็นชื่อลูกชายของเขาในท้อง

แต่ไอ้คนเริ่มเห็นตอนนี้

ดีเวลาพอท้องไก่แก่เขาไม่ให้ขึ้นเครื่อง

พอเขาเข้าประตูวิวางไปแล้วนะคะท่านผู้ชม

แฮปปี้หวานแหววไปกันเลย

กรีความหวานก็มีไม่น้อยทะลุความหนาวกันไปนะฮะ

ก็ไม่สามารถจะทำให้แพทย์นั้นหนาวได้
ผมอยากทำผมสีเดียวกับทางเบ้นจังเลยอะ

ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ได้แน่นอน

น่ารักดูเบ้นดูแลดูแล

แกอยู่มากี่ปีแล้วแกไม่เคยหวานนะเมีย ดูดูใส่กระโปรงสั้นด้วย
นะเห็นไหมล่ะแล้วก็พุงป่องนะ หนุ่มคุณ
กับคุณเมย์มากี่ปีแล้ว แต่งงานนี้กี่ปี โอ้โหผมจำไม่ได้แล้วนาน อุ้ยไม่ประมาณสักสามสี่ปี สามสี่ปีแต่
พี่หนุ่มเขานั่งเล่นเปียโนอยู่สุดท้ายเขาก็ขอแบบว่าสมุดโน้ตที่ฝึกเล่นไปให้คุณเมย์ที่บ้านเมย์ชอบ
คือเมย์เล่นเป็นก็เลยอยากจะให้เอาไปให้ไปสอนมายูให้เขาในการกดอะไรอย่างเงี้ย
ขอเอา ใช่ใช่ ใช่ฮะขอฮะ ไม่ไม่อันนั้นคือคนที่เล่นไม่ไม่คือคนที่เล่นเปียโนไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้ เลวนะ

ใช่คือเราไม่จำเป็นต้องดูเป็นคอร์ดไงฮะ
เราเราดูนับเป็นตัวเลข

ก็สามารถนับเป็นตัวเลขได้ว่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า อ๋อเอาแต่ติ๊กเกอร์ที่ที่โดดกันเนี่ยนะ แล้วถึงเจ็ดตัว ใช่ ใช่ใช่แล้วไอ้โน
อันนั้นมันก็จะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสาม
เป็นเพลงพระราชนิพลอย่างนี้ฮะก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่แล้วก็เผื่อมายู
เป็นโน้ตแล้วเรียนเป็นตัวเลขไม่ได้โง่อยู่อย่างนั้น
ทำไหมผมทองอะ ทำมาสิจะด่าทั้งวันทั้งคืน
พี่หนุ่มอย่าทำเลยเดี๋ยวเหมือนเกย์ ไม่ไม่ต้อง แหมถ้ามดดำ
ใช่แล้วเห็นไหมอีมดดำจะบอกว่าใช่แล้ว คุณมดดำเขาฟัง
ที่คุณจะให้ดูรูปนั้นเรื่องจริง ผู้ชาย ไม่ เขาไม่ได้พูดบอกว่าลงไอจีประชดชีวิตเขาบอกบอกว่าเขาเนี่ยนะเหมือนได้ปลดเออเอ่อเสีย

อะไรบางอย่างไปมันทำให้เขามีความสุข ไปเอาเนื้อเพลงเข้ามาเขียน คิดเองไม่เป็นหรอก ไป
เห็นเนื้อเพลงเขาเสร็จก็เอามา ดีจังเลยที่เขาได้เสียอะไรบางอย่างไปเขาทำให้เขา รู้สึกว่าความ สุขแล้วเกิดก็ใหม่ใหม่ เออ ฉันก็เลย เพลง อะไรอะเออหมายถึงว่าอ๋อคือถึง แม้ว่าจะเสียใจก็เพลงของ คุณใหม่ เพลงโล่ง ใจ ของ คุณใหม่ เจริญ ปุระ
ว่าพี่คะเพลงโล่งใจหรือโล่งตูด

กำลังฮอตด้วยและฮอตมากด้วย

ซึ่งความรักระหว่างสามีกับน้องนุ่นเนี่ยนะฮะ
ก็มีประเด็นปวดเสียนเวียนก้าวพอสมควร
หาว่าเขามีกิ๊กที่เขาจะฟ้อง
ผ่านมาในชีวิตคู่ของเขาเนี่ยนะที่เจอในแง่ลบค่อนข้างจะบ่อย

จะเป็นเสียงเมาส์มอยหลาย
คนไปฝอยหาฟื้นฝอยตะเข็บอะไรกันขึ้นมาเราไม่รู้แหละ
จุดนี้เนี่ยนางก็เลยแบบว่า

บรรทัศน์เดียวพี่มีหกอารมณ์เลยนะเนี่ย
ชี้แจงแถลงไขแบบสวยนะ
มันเขียนมาอย่างนี้ดีดี
ล่าสุดก็โพสต์รูปคู่หวานตอกย้ำความสัมพันธ์
ออกมาให้เห็นเลยนี่คุณผู้ชมเห็นหรือยัง
ซบเอาศีรษะซบบาคุณสามีอย่างนั้นเลยทันที
ให้เห็นกันเลยว่าประชาชนทั้งหลายดูเอาไว้ว่านุ่นฟินมากขนาดไหน
ประชาชนเลยฟินตามพอฟินตามเสร็จปั๊บก็เลยบอกแหม
มีเสียงเรียกร้องขึ้นมาใหญ่ยกใหญ่กันเลยว่าอยากให้ทำอีกอยากให้เป็นอย่างนี้อีก
อยากให้ได้ แฟนๆคลับเขาเยอะ แฟนๆเขาเยอะ คุณอุบล
อืมหรือนางบัว จะกลับมาจะกลับมา อีก อ๋อ กลับมาแล้ว รีรันอยู่ตอนนี้ ไปเที่ยวฮ่องกง
ดูไปได้เรื่อย มาแล้วเหรอต่อไปมีของคุณมีหวานไหม ไม่มีผมไม่มีหวาน
นานร่วมเดือนแล้วยันไม่มีมือที่สามนะฮะ
บอกต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนยันไม่มีมือที่สามแน่นอน
บอกต้องมีเสียใจบ้างพร้อมเคลียร์ดราม่าเรื่องตมเกาหลี
อย่าเพิ่งจะฮะอันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ ก็มีกระแสเมาส์มานะครับว่าเห็นให้เห็นอยู่บ่อยๆนะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่าง

ที่พักหลังไม่ค่อยมีโมเมนต์สวีทหวานแหววออกมานะครับ
ล่าสุดหนุ่มฮั่นเนี่ยก็ได้มีการออกมาเปิดใจยอมรับนะครับ

ประกอบกับช่วงนี้เนี่ยไม่ได้คุยกันนะฮะ
เหมือนต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง

ให้ต่างคนต่างมีเวลาคิดเรื่องของตัวเอง
ว่าที่ผ่านมามีอะไรผิดพลาดกันบ้าง

ตนยังตอบอะไรวันนี้ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องที่บอบบาง
หากพูดอะไรไม่ถูกใจก็จะโดนว่าอีกนะครับ

และหากถามว่าเสียใจไหมก็ต้องมีบ้าง

ส่วนสาเหตุที่ห่างกันนั้นคงจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน
เรื่องของเวลานะฮะยืนยันว่าไม่มีเรื่องของมือที่สามแน่นอน
หากใครได้ข่าวว่ามีตนไปคุยกับคนอื่นเนี่ยก็คงจะไม่ใช่นะฮะ
หากถามเรื่องที่มีการปรับความเข้าใจกันไหม
ตอนนี้ก็ไม่ได้มานั่งคิดเรื่องนี้แต่จะโฟกัสเรื่องงานมากกว่า
ส่วนเรื่องที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า
ยังตอบอะไรไม่ได้เพราะว่า ยังใหม่อยู่

ยังเรื่องนี้มินน้อง

ที่ตอนนี้เกาหลีเขาเข้มงวดมากเพราะมีคนแฝงไปทำงาน
เพราะตอนนี้คือเกาหลีไปค่อนข้างยากเพราะคนไทยไปโดดอยู่ที่นู่นเยอะ

ผิดกฎหมายโดนขังที่นู่นมีไหมต้องมีสิ

แต่แบบว่าต้องอย่างนี้เลยว่าฉันมา เรียนเต้น
หรือมาทำหน้า แต่เดี๋ยวนี้
ถ้าเกิดเข้าไปในเว็บเขามีวิธีการวิธีการแบบว่าทำยังไงให้ผ่านตมเกาหลีให้ได้ด้วยนะคะ
เขาก็อ่านนะพวกตมเขาก็อ่านเว็บนี้
โถเขาไม่โง่หรอกจะบ้าเหรอ
พวกที่ไปทำหน้าจริงนี่แหละผ่านหมดแหละ
เป็นรายได้เข้าประเทศเขา เออผ่านมาแบบไม่ต้อง
ในช่วงหน้าเอาอย่างในช่วงหน้าเรามีสาวสวยเพิ่งคลอด

ตัวจริงมาเลย เพราะหนูก็ไม่เก็ตเพราะหนูไม่มี feel ของคุณแม่
สวัสดี สลันรัฐสลันรัฐ
เชื่อไหมคะว่าเพิ่งคลอดบุตรมาสี่เดือนใครจะ

ชีวิตการเป็นคุณแม่เรียกได้ว่าป้ายแดงมากเลยทีเดียวนะการเป็นคุณแม่เนี่ย

ตอนนี้ก็ต้องแบบว่ามีอีกชีวิตหนึ่งที่เราจะต้องดูแลก็
เวลาก็จะหมดไปกับการปั๊มนมนะคะ ให้นมลูก อืมอืมอืม

อายุสี่เดือน บิ๊กเลยเหรอ?
ตอนนี้หนักประมาณเจ็ดโลกว่าแล้วค่ะ

นมแม่ล้วนยังไม่กินอาหารเสริมเพราะยังไม่

ใช่เขาก็ ใส่ เสื้อผ้าใช้แบบหกถึงเก้าเดือน หล่อ มาก
เมื่อกี้มีการบอกด้วยบอกว่าจะให้มาจีบมายู
ใช่แน่นอน มายู มายูผมบอกเลย

จริง จริง

กินข้าวลงมานั่งเล่นที่พื้นแล้ว

ไม่รู้เขาก็ชอบอย่างนี้ตบหน้าติ๊กอะไรอย่างนี้แบบ ถามพี่หนุ่ม

เดียตอนนี้ถ้าลูกดื้อจะทำยังไง

ชีวิตเลี้ยงลูก คือเขาร้องไห้อะตอนแรก

แต่พอผ่านมาเรื่อยแล้วก็เข้าใจว่าเออเขา
เขาหิวเขาเบื่อเขาอยากให้อุ้ม

แต่ก็พูดไม่ได้ไง สี่เดือนยังมีเรื่องใหม่อยู่เรื่อย

พลิกตัวแล้วก็แบบยกหัวอะไรขึ้นมาได้

ใช่ไปญี่ปุ่นเพิ่งกลับมา
ทำไมเด็กสมัยนี้นะเกิดปั๊บได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลย

คนนี้เก่งเลยสิ ก็คือเดียก็บอกพี่แอ๋วว่าเดียเหนื่อยแล้ว

จัดหน้าที่ดีจัดหน้าที่ดี
แต่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนี้แทบจะไม่ได้เที่ยวเลยนะคะ
ก็เหมือนเปลี่ยนที่ดูแลลูกใช่ค่ะ

ที่เหนื่อยแบบแฮปปี้อะเนาะ
หนังสือเล่มนี้บอกเล่าเรื่องราวอะไรบ้าง

ทั้งหมด เก้า เดือนเนี่ยก็จะมารวมอยู่ในนี้เลย
คือเดียเองเนี่ยคือท้องครั้งแรกเราก็มีคำถามอะไรมากมายอยู่แล้ว
อย่างเช่นผู้หญิงท้องใส่ส้นสูงได้หรือเปล่า

คุณหมอคุณหมอคะตกลงใส่ส้นสูงได้ไหมคะ?
ทำสีผมได้ไหมคะ ฉีดโบท็อกได้ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคำถามหลาย ๆ อย่าง ซึ่ง
มาแล้วแล้วก็ได้คำตอบจากคุณหมอมารวมอยู่ในเล่มนี้

กินเฉาก๊วยแล้วลูกจะออกมาดำไหมคะ

หรือว่ากินน้ำเย็น
กินน้ำแข็งใส่ลูกในท้องแล้วจะหนาวไหม

คำถามหลาย ๆ อย่างที่ได้รับคำตอบ

เดียกินน้ำเย็นอย่างนี้ลูกจะหนาวนะ

เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกจะไหลออกมาเลยอะไรอย่าง
คือถ้าออกกำลังกายก็จะรวมไว้หมดเลย

มาทักเยอะว่าแบบเล่นโยคะท่านี้ถ้ายืดแขนแบบสุดๆขึ้นไป
เลยเนี่ยลูกมันจะเพาะหลุดออกมาเลย ใช่เด็กก็แบบ เออก็ดีง่ายดี ลูกลูกลูกนะครับไม่ใช่ปลาไหล พี่คะ มีมดลูกห่อหุ้มอยู่ค่ะพี่ เหรอ แล้ว อะไรเหรอเหรอเหรอ แล้วแบบว่าท่าสควอตอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกว่าถ้าสควอตเยอะๆนะลูกจะไหลออกมาเลย
หรือว่าเดินเยอะเนี่ยลูกจะคลอดก่อนกำหนดอะไร

นางก็นี่เฮดสแตนด้วยเลย

ตอนนี้ลูกออกมาแล้ว นี่ลูกออกมาแล้ว เริ่มมาฝึกใหม่

เวลาคลอดลูกเนี่ยคลอดแบบไหน

ของเดียตั้งใจว่าจะคลอดธรรมชาติ
แต่ สี่สิบเอ็ด อาทิตย์นี่คือ สิบ เดือนนะคะ
ลูกไม่มี วี่แวว จะออกเลย เออไม่ ออก จริงอ้าว

เป็นสมัยโบราณเรื่องใหญ่มากนะหนู

ตัวไง เขาดิ้นไปดิ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ไม่ได้โชคดี ถ้าเกิดออกมาช้ากว่านั้นหน่อยก็ลำบากใช่ไหมฮะ

คุณหมอเขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้ถึง สี่สิบสอง อาทิตย์

เราก็เลยแบบโอเคงั้นเราก็ผ่าละกัน
ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ ก็เลยพาออกเลย แล้วทำไม

ลูกด้วยค่ะ แล้วก็ออกกำลัง กาย ฉันเห็นนี่ก็ให้นมลูก ไม่ให้เหรอ อ๋อ ทิ้งขว้าง ไอ้บังเอ้ย ไม่ให้ไม่ให้ พี่หนูไม่มีคนช่วยเลี้ยงเลย ตอนนี้ก็ ก็ให้นมลูกเยอะแล้วก็ปั๊มด้วย
พี่เรียกลูกหนูว่าไอ้บัง ก็หน้ามันเป็นแขก ใช่ใช่ แต่ลูกเขาน่ารักลูกเป็นฝรั่งชื่อดิแลน คือเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้คือคนที่กำลังจะเป็นคุณแม่
คือตั้งคันอยู่สามารถที่จะซื้อไปอ่านได้เป็นอย่างดีเลย
ที่แบบคือคนท้องเราบางทีก็ขี้เกียจออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมีสูตรที่แบบว่าทำเองที่บ้านง่ายไม่อ้วนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็รูปเล่มสวยภาพสวยเอาไว้สะสมได้ไม่ต้อง
คุณแม่คุณพ่อเอาไปอ่านเป็นความรู้ไปช่วยคุณแม่ด้วยก็ได้นะ
คือคนคนเราปกติจะเข้าใจว่าท้องปุ๊บต้องกินคูณสอง

คือไม่ใช่ว่าแบบโหต้องกินเบิ้ลไปเลย
ก็จะออกที่ตัวเราอย่างเดียวเพราะลูกตัวนิดเดียวเอง เรียนว่าตะกะมากกว่า
มันอยากพี่แต่มันจะหิวตลอด แล้ว ดูแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็ happy ดี แม่มันตะกะ มากกว่า
หนูอยากจะมีกี่คนคะคนที่สอง ร้องไว้เลยค่ะ เริ่มตกใจเลยนะ
เขามีใกล้ๆกันดีไม่ใช่เหรอสั่งสั่ง ก็คิดว่าน่าจะแบบสักสองคนก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าอาจจะทิ้งช่วงสักแป๊บนึงรอสักนิดนึง อยากได้เด็กผู้หญิงไหมอยากได้ลูกผู้หญิง
อยากได้ลูกผู้หญิงด้วยก็แหมมายูน่ารักมากเลยเราก็อยากมีลูกสาวจะได้จับแต่งตัวได้อะไร

ใช่แต่ว่า แต่งเป็นหญิงเหรอ แต่งเป็นชาย
อบมากนะอยากมดดำอยากให้หลานตัวเองเป็นเป็นสาวนะ
ไม่รู้อยากให้หลานชายเป็นสาวบอกจะมาให้มรดกทั้งหมดกับเด็กคนนี้
เพราะว่าเพราะว่ามดดำคิดว่าเขาจะมาดูแลมดดำ

มดดำจะต้องถูกเชือดอย่างนี้ ไม่ได้ถูกเชือดหรอก พออีมดดำให้หมด
ไม่เข้าใจในหนังสือเนี่ยก็จะมี bookmark ด้วย เอา bookmark เนี่ยใช้รหัสเราไปดูในเว็บไซต์ได้คือ lydiadiary dot com เข้าไปเนี่ยจะมีวิดีโอทั้งหมด จ้ะอ๋อ ฮะ

ลังกายว่าออกกำลังกายยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ แล้วมีภาพนะชอบมากเลย มีภาพอันหนึ่งนะตั้งแต่เริ่มท้อง
ตั้งแต่เริ่มท้อง ก็คือจะให้โชว์ว่าแบบใช่ท้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ น้อย
กว่าจะใหญ่ตั้งเจ็ดเดือนกว่าเข้าไปแล้วนี่นี่อ๋อ

เอามุมเดิมเลยแสงเหมือนเดิมเออน่ารักดี

ชอบหาหาความ

เล่มเลยเหรอ ใช่ค่ะแจกให้

ใช่ก็ตอบคำถามมาง่ายเลยนะคะ

ละสองร้อยแปดสิบบาทนะดูมีวางจำหน่ายที่ไหนมั้งอะ
ทั่วประเทศเลยค่ะตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ

ถ้าใครแบบขี้เกียจไปก็ซื้อในเว็บไซต์ของเดียได้ค่ะ
สั่งเป็นอีบุ๊กก็ได้ แล้วก็จัดส่งให้ได้ด้วยเหมือนกัน
ท่านผู้ชมส่งมาเลยนะฮะในไลน์ได้

เขาเพิ่งได้ยินจากเรา ขึ้นได้ไวถึงขนาดนั้นเลย มามามามาเดี๋ยวก่อนตอบตอนเออตกลงเดี๋ยวก่อนนะ ชื่อ อะ ชื่อชื่อแล้วชื่อแล้วก็
บอกชื่อเบอร์โทรมาด้วย จะได้โทรกลับได้นะฮะถ้าอยากได้ก็บอกมา เราจะได้โทรกลับ

เห็นตอนโตจังเลยตอนนี้เด็กน่ารักไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวเล็ก

เพราะว่าทางข้อมูลเนี่ยก็จะรันเข้ามาแล้วเดี๋ยว
ใช่เก็บให้อยู่แล้ว ขอให้หนังสือขายดีๆนะดีๆ ขอบพระคุณมากๆ สิบคน สิบคนแรกเอาไปเลย ขอบคุณมากค่ะ ครอบครัว happy นะฮะหลานมี
หมดแล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีค่ะ